แล้วก็ส่งให้เอาคลิปส่งให้กับนักข่าวของเรา
เพราะอะไรผู้ชายคนนี้ค่ะติดยาเสพติด

แล้วก็มาทำร้ายทั้งแม่แล้วก็หลาน

ของกูกูไม่มีตังค์ซื้อเอามาคืนกู

เอาของกูมาคืน
นี่เป็นของกูเอามาเลย
ไว้อะหายไปได้ไงวะ
กูไปเอามาคืน มึงขอ

ขอโทษจบ คุยดิ

ถึงด่าไงด่าว่าอะไร อ้าว
มึงด่า

มึงด่ากูทำไม เอามัน

กูรักมึง
เฮ้ยมันต่อยมึงแล้วมึงก็ทำมันทำไมอะ เออเนี่ย

อึกสะอื้นร้องไห้ด้วยมันเกิดเหตุการณ์กับครอบครัวของเธอ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูกลายเป็นว่าไปชกต่อยหลานตัวเองด้วย

อยู่ที่บางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองที่นนทบุรีค่ะ
ก็ไปเจอกับคนที่ถูกต่อยในคลิปอะนะ
ชื่อว่านายตังอายุสิบแปดปีขอเรียกว่านายตังแบบนี้ละกันค่ะ
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่มาต่อยน้องเนี่ยนะ
คือมีศักดิ์เป็นลุงน้องเรียกเขาว่าลุงอ้น
ลุงอ้นอารวาสทำลายรถเข็นใส่ขนมของยาย
แล้วเนี่ยมีการสาดน้ำใส่คุณยาย
ก็กำลังทำขนมอยู่แล้วก็ตะโกนส่งเสียงโวยวาย
แบบที่คุณผู้ชมได้ยินในคลิปนั่นแหละ
คือหลานก็บอกนะเวลาลุงผมไม่ได้เสพยา
อาการเขาจะเป็นแบบนี้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งเลย
ต้องคลิปอีกอันฮะขอดูคลิปอีกอันนะครับ
เพราะว่าเป็นคลิปที่ผู้ชายคนนี้ต่อยหลานชาย

แล้วก็ต่อยหน้าต่อยหน้าญาติก็พยายามห้ามนะฮะ
ก็เนี่ยพอเห็นแบบนี้นะหลานเขาก็บอกว่า
ผมเคยโดนลุงทุบตีโดนแบบนี้หลายรอบเลย
ผมมาไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางบัวทอง
ตำรวจเนี่ยก็มาคุมตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
มาคุมตัวลุงแล้วก็ปล่อยตัวลุงออกมา
ผมไม่กล้าอยู่บ้านต้องให้รุ่นพี่แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ย
มาอยู่เป็นเพื่อนผมเพราะผมไม่กล้าอยู่คนเดียวหรอก
กลัวไงกลัวว่าลุงจะมาทำร้ายอีก
แล้วก็บอกว่าผมอยากให้ตำรวจจัดการเรื่องนี้แบบจริงจัง
ลุงจะได้ไม่มาทำร้ายอีกเอาฟังหน่อยค่ะ
ตรงนี้เราอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดำเนินคดียังไงบ้าง
คืออยากถ้าเอาจับเขาได้คืออยากให้จับเลยอืม
เพราะว่าบ้านก็อยู่ความด้วยว่าความหวาดระแวง อืม
แล้วอย่างเราวันนี้วันนี้เราระวังป้องกันตัวไง
เพราะในคลิปเขาบอกแล้วเขาจะเจอแล้วเขาจะกระทืบ
ใช่ครับคือผมก็มีให้พวกพี่พวกเพื่อนมามาอยู่ด้วย
ทุกครั้งที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้เราเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้เหรอ?

ให้เพื่อนมานอนเป็นเพื่อน อืม ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดวันไหนเพื่อนไม่สะดวกแล้วเราจะอยู่คนเดียวได้เหรอ
ผมก็ต้องไปบ้านอีกไปอยู่ที่อื่น
เราก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่น ใช่ครับ อืม
ค่ะพอฟังหลานให้สัมภาษณ์ก็สะเทือนใจนะ
เอาจริงคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเป็นน้องของในตังคนนี้ค่ะ

บอกว่าตอนที่ลุงเอาน้ำสาดใส่ยายใส่ขนมยายนะ
หนูก็ร้องห้ามแล้วนะลุงก็ไม่ฟังเลย
หนูก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายไว้แล้วก็ส่งไปให้แม่
แม่หนูทำงานอยู่ที่เมืองนอกแม่ดูแม่ก็เลยพยายามติดต่อสื่อ
แล้วก็เสียงสะอื้นสะอื้นก็คือเสียงของสาวคนนี้แหละ

ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าอยากให้ตำรวจจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง

ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ